สะเทือนวงการผ้าเหลืองอีกหนึ่งครั้งนะคะ

ไปบุกจับตำแหน่งคือเจ้าคณะอำเภอชนแดนเลยนะคะ

เป็นการจับกลุ่มในข้อหาอาณาจารย์เด็ก
แล้วก็มีการผัวพันเกี่ยวกับเงินทอนวัดในล็อตแรกด้วย

พระครูดังอาณาจารย์เด็กสาว สิบห้า กองปราบ
จับคาวัดแต่ไม่ยอมศึกนะฮะ
ตำรวจบุกจับกลุ่มตัวพระครูกิติพัชรคุณ
หรือว่านายสมเกียจขันทองเจ้าอาวาสวัดลาดแคร์
ซึ่งเป็นเจ้าคณะอำเภอชนแดนในจังหวัดเพชรชบูรณ์
และเป็นพระสงฆ์หนึ่งในสี่รูป
ก่อนหน้านี้นะคะว่าไปเกี่ยวข้องกับการทุจริตเงินทอนวัดล็อตแรก
พร้อมแจ้งข้อหากระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
ทั้งนี้เหตุที่สารออกหมายจับเพราะเกรงว่าพระครูกิติพัชรคุณจะหลบหนี
แล้วก็จะเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
จากนั้นก็ได้ควบคุมตัวไปนิมนต์ให้ลาศิกขา
แล้วก็นำตัวมาสอบสวนเพิ่มเติม
การตรวจค้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
แต่ว่าไปตรวจพบอีกหนึ่งจุด
ก็คือที่พักของนายพรประวิทย์ฤทธาเทวาอายุ สามสิบแปด ปี
ศิษย์คนใกล้ชิดที่พักอยู่ใกล้กัน
ไปพบซองปืนสี่ซองพร้อมแมกกาซีนแล้วก็กระสุนอีกห้าสิบนัด

มีกระสุนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
จากนั้นตำรวจนำตัวนายพรประวิทย์ไปสอบสวนเพิ่มเติม
ที่สพดงขุยในอำเภอชนแดน
เรื่องนี้ตำรวจนะคะพันธุ์ตำรวจโทแมน
เม่นแย้มรองผู้กำกับการสี่กองกำกับการปราบปราม
บอกว่ากองปราบได้รับการร้องเรียนจุดเริ่มต้นเลย
ได้รับการร้องเรียนจากประชาชน
ในตำบลลาดแคร์อำเภอชนแดน
ถึงความไม่ชอบมาพากลของพระครูกิติพัชรคุณ

ใช่ก็คือพฤติกรรมเป็นสนิทกับผู้หญิงคนหนึ่ง

และผู้หญิงคนนี้ไปเป็นทหาร

ใช่ค่ะแต่ชาวบ้านเขาบอกเรื่องนี้ไม่ชอบมาพากล

แล้วก็ไปประจำกรมในพิศนุโลกนะ
แต่พระครูก็ยังเดินทางไปหาไปพบกันบ่อย

แม้ว่าผู้หญิงเองจะพบรักกับแฟนนุ่มไปแล้ว

มีเรื่องทะเลาะชกต่อยกันนะฮะ
กลายเป็นเรื่องชู้สาวที่ทางประชาชนร้องเรียนเข้ามา

สิบตรีหญิงนายนี้เนี่ยนะคะ
มีการมั่นหมายกับหนุ่มใหญ่อายุห้าสิบแปดปี

เชื่อมั่นว่าลูกที่อยู่ในท้องเนี่ย
ไม่น่าจะใช่ลูกของผู้ชายที่มั่นหมายด้วย
อาจจะเขาตั้งเป็นลูกของพระครูหรือเปล่า
นั่นสินะคะฟังเสียงตำรวจค่ะ
ชาวบ้านบริเวณนี้ทราบกันนะครับ
มีกรณีเกี่ยวกับเรื่องการร้องเรียน
ความไม่ชอบมาพากลในการบริหารวัด
รวมถึงความประพฤติที่

ท่าน มีความประพฤติในลักษณะ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินนะฮะเงินทอนวัดเรื่องการประพฤติตัวเกี่ยวกับเรื่องชู้สาว
นะครับ ทางกองปราบปรามเนี่ย โดยท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ย
แล้วก็ท่านผู้บังคับการกองปราบนะครับ ก็ได้ให้ทางกองกำกับการสี่
กองบังคับการปราบปรามเนี่ย มาตรวจสอบนะครับ
จากการตรวจสอบแล้วเนี่ยปรากฏว่าเราพบนะครับว่ามีมูล มีมูลความผิด
นะครับ จึงได้ทำการสอบพยานแล้วก็ขอการออกอนุมัติหมายจับ
ด้านพระครูกิติพัชรคุณได้บอกว่าได้รับการแจ้งจากเจ้าหน้าที่
บอกว่าเมื่อสิบกว่าปีก่อนตัวเองไปทำอนาจารย์เด็กผู้หญิง
ซึ่งก็คือนายทหารคนปัจจุบันนี้
และนอกจากนี้ก็มีเด็กผู้หญิงคนอื่นในพื้นที่
บอกว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายเคยถูกพระครูทำอนาจารย์ด้วย
แล้วก็ถูกลวนลามมาแล้วนะฮะ นอกจากนี้พระครูยังมีพฤติกรรมแบบนี้นะคุณ ใช่ค่ะ
อ้างว่ารู้จักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองสามารถฝากเข้าราชการได้นะครับ
แล้วก็บริเวณรอบกุฏิพระกูมักจะมีชายแต่งกายรายพลางคล้ายทหาร
พกพาอาวุธปืนคอยคุ้มกันตลอดเวลา และพระครูก็มีพฤติกรรมไม่ออกทำกิจสงฆ์
ตัวอยู่ในกุฏิตลอดเวลารวมทั้งแอบออกจากวัดในเวลากลางคืน
ทำตัวเป็นพระผู้มีอิทธิพลด้วยนี่ตำรวจก็เลยเข้าจับกลุ่มนี่แหละครับ
ค่ะก็คืออีกหนึ่งอีกหนึ่งข้อสังเกตก็คือทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่หรือเปล่านะคะ
หลังจากที่พระครูรับทราบข้อกล่าวหาทั้งหมดเนี่ยพระครูปฏิเสธนะคะ
บอกว่าน่าจะเป็นการกลั่นแกล้งจากฝ่ายตรงข้ามที่ไม่ถูกกัน
ซึ่งจริงแล้วเจ้าหน้าที่ที่จะมาสอบสวนมาจับกลุ่มตัวเนี่ย
พระครูบอกว่าน่าจะมาสอบถามก่อนว่ามีเหตุดังกล่าวจริงหรือไม่
อย่างไรก็บอกว่าจะให้เป็นไปตามกฎหมาย
คือพระครูบอกแบบนี้บอกว่าเรื่องถูกกันแกล้งนะครับ
จะมีเด็กหญิงเข้ามาในกุฏิที่เข้ามาหลายคน
เพราะว่าเข้ามาทำความสะอาดทุกครั้งไม่ได้มาลำพังเพียงคนเดียว
พร้อมกันหลายคนยืนยันไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นแอบแฝง
ท้ายที่สุดทางตำรวจเองนะครับก็จะนำตัวพระครูไปที่วัดลาดแคร์
ที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ในวันนี้แหละครับ
ให้เจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ศึก
ซึ่งหากพระครูไม่ยินยอมไม่ยอมที่จะศึก
เจ้าหน้าที่จะนำตัวกลับมาส่งสารอาญาให้สารเป็นผู้พิจารณาต่อไป
ส่วนเรื่องเกี่ยวกับเงินทอนวัดนะคะที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาไป
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่กันยายนครั้งนั้น
เจ้าหน้าที่มาหาที่วัดลาดแคร์นะแต่ว่าไม่พบตัว